ตอนนี้มีความชัดเจนแล้วนะครับกรณีของผู้ป่วยโรคไตคนหนึ่งที่ไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ให้ลูกเขยของคนป่วยเตียงข้างที่คุยกันจนสนิทกัน
เงินเยียวยาห้าพันบาทที่เขาได้รับแจ้งจากทางโทรศัพท์ว่าได้แล้วเนี่ยเข้ามาหรือยัง ค่ะ
พอเขาไปดูให้ปรากฏว่ากลับมาบอกว่าเหลือแค่มีแค่สองพัน

ก็ให้น้องสาวไปดูให้นะครับไปกดเช็คเอาบุ๊กแบงค์ไปเช็คให้อีกทีนึง
เงินเข้ามาแล้วจริงแล้วก็ถูกกดถูกโอนออกไปจริงนะฮะ
แน่นอนว่าก็ต้องไปตามหาบุคคลคนนั้น

เพราะวันที่จะตามหาตัวเนี่ย เขาออกจากโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
ถูกต้องตอนแรกเนี่ยทีมข่าวก็ไปคุยกับคนใกล้ชิดของบุคคลคนนั้น
แล้วคุยกับคนคนนั้นเขาปฏิเสธเขาบอกว่าไม่ได้เอาเงินไป
คือพ่อตาเนี่ยมาเข้าโรงพยาบาลแล้วพ่อตาออกไปแล้วไปเจอพ่อตา

สุดท้ายนี่ครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มาแล้วนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะไปกดเงินจริงนะฮะ
นี่ฮะเขาบอกว่าให้ลูกเขยของคนที่ป่วยที่อยู่เตียงข้าง
แต่เมื่อวานนี้ไปตามหาที่บ้านเนี่ย พ่อตาบอกว่าลูกเขยทำงานขับรถส่งของ
ไม่อยู่ที่บ้านแต่คงไม่เอาหรอกแต่วันนี้มาแล้วครับ
นายสมปองสิมาเหล่าเต่าอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
พบพนักงานสอบสวนสพนางรองหลังถูกออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
เรื่องที่ไปกดเงินแล้วก็ถูกเขาแจ้งความว่าไปลักทรัพย์เขายักยอกเอาเงินเข้าไปสามพันบาท
สุดท้ายแล้วนายสมปองนะฮะหลังจากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ไปกดเงินจริง นายสมปอง รับสารภาพกับพนักงานสอบสวนสพนางรอง
ทีแรกเนี่ยยังแบบปฏิเสธอยู่ บอกว่าลักษณะภาคเศษ
ไปกดจริงแต่ว่าผมไปกดดูไม่ได้กดออกมา แล้วก็ไปบอกเขาว่ามันมีแค่สองพันไม่ได้มีห้าพัน
สุดท้ายเค้นไปเค้นมาแล้วบอกว่ามีหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
นายสมปองก็ยอมรับสารภาพว่าเอาเงินเขาไปจริงสามพันบาท
แล้วเห็นตัวเลขเงินในบัญชีมีห้าพันบาท มันอดใจไม่ไหว ค่ะ
มันอยากจะได้ขึ้นมาก็เลยถอนออกมาสามพันนะ
แล้วก็ไปบอกเขาว่ามีตังค์แค่สองพันแต่เงินสามพันนายสมปองบอกว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ
พร้อมจะเอาไปคืนให้กับผู้เสียหาย
ก็คือก็คือตามเหตุการณ์ที่ที่เรา ครับ ไม่ไม่ได้เอาไปทำอะไร ครับ ครับ ไม่ไม่ได้อยาก เราเรียนเท่าไหร่สามพัน เอาไปทำอะไรอะ ยอมรับจริงนะ ว่าเอาเงินไปจริง ตอนนั้นอยากได้เงินลุง
ได้ครับเพราะเพราะผม เพราะว่าผมก็คือส่วนหนึ่ง ไม่ได้ไป ไม่ต้องอยากได้สิทำไมอยากได้จะเอาตังค์เข้าไป เอาไปทำอะไรสามพัน
ซื้อของให้ครอบครัว เอาใช้ส่วนตัว เด้ออ๋อ แล้วเราก็ออกจาก ไม่ได้ไม่ ครับ
นี่ฮะก็ตัวเองก็ตอบไม่ได้ว่ากดของเขาไปทำไม

บอกแค่ว่าก็ไม่รู้ผมก็กดเห็นแล้วมันอยากกด
เห็นตัวเลขแล้วมันอดใจไม่ไหวก็เลยกดออกมา
บอกว่าครอบครัวก็ไม่ได้เดือดร้อนนะไม่ได้ยากจนนะ

ก็เมื่อวานพ่อตากับภรรยาก็บอกว่าที่บ้านไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะ
ใช่ภรรยาถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวเอาเงินไปคืนให้สามพันอะ
บ้านไม่ได้เดือดร้อนไม่อยากจะมีปัญหา
คือที่ภรรยาบอกว่าเมื่อวานจะคืนคือก็มั่นใจว่าสามีไม่ได้เอาไปนะแต่อยากจบเรื่อง อยากจบเรื่องจะได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวคืนให้สามพัน แต่
แล้วทางครอบครัวก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองเลยไม่มีหนี้สินด้วย
อยู่กับสามีมาห้าหกปีก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสามีทำแบบนี้ทำไม
หนูก็อยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มองเห็นเงิน
แต่หนูบริสุทธิ์ใจว่าเงินนี่หนูไม่ได้รับรู้ไม่เห็น
อย่างที่แฟนอย่างที่แฟนเขาคุยแหละ
แต่หนูที่พูดไปนะคือเขาถือบัตรไปแล้วแต่หนูก็ไม่รู้ว่า
เขาจะกดไม่กดหนูไม่เห็นนะแต่พูดถึงว่าคือความผิด
เขาได้รับบัตรไปกดแล้วในเวลานั้นคือเขามีสมมุติอัพออกมาว่าเงินมันออกมา
แต่เขายืนยันแบบนั้นแต่หนูก็ไม่อยากเรื่องมากอะไร
หนูไม่รู้อะไรคือจบไปเลยคือเอาเงินนั้นไปคืนเขา
ส่วนนายนรงศักดิ์ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่านายสมปองยอมรับสารภาพมาก็ดีใจนะ
เพราะว่ายังไงหลักฐานมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเงินถูกถอนออกไป
ถ้าเอาเงินสามพันบาทมาคืนก็พร้อมให้อภัย
แต่ว่าเรื่องของคดีความก็ต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจเขาว่าจะว่ายังไง
บอกกับตำรวจไปแล้วว่าถ้าเขาคืนเงินให้แล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำอะไรก็คือถ้าเขารับสารภาพแล้วก็คืนเข้าไป
ให้เขาไม่ต้องรับโทษอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องทำอะไรเขาทั้งสิ้น
อย่าฝากใครไปอีกเลยบัตรน่ะ
ให้ไปกดเองหรือให้คนที่ไว้ใจได้พี่น้องตัวเองหรือว่าลูกเมียหรือว่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้ไปกดดีกว่า
อย่าไปฝากคนนอกที่ไม่ใช่ญาติ ที่ไม่ใช่ ใครก็แล้วแต่ที่ที่ไม่น่าไว้ใจทั้งสิ้น
ล่าสุดก็มีการรายงานข่าวเข้ามาแล้วนะครับว่าทางฝั่งของนายสมปองเนี่ย
นำเงินมาคืนให้กับนายนโรงศักดิ์เรียบร้อยแล้วสามพันบาทนะฮะแต่ว่าแม้ว่าจะคืนเงินกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าคดีนี้ยอมความไม่ได้นะครับพนักงานสอบสวนต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนายสมปอง
คือข้อหารักทรัพย์และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นนี่นะฮะ แล้วตำรวจก็ฝากบอกนะครับ
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้ หรือว่าจะช่วงไหนก็แล้วแต่
อย่าไปซ้ำเติมความเดือดร้อนลำบากของกันและกัน

อย่าไปเอารัฐเอาเปรียบกันด้วยวิธีการลักษณะแบบนี้
มันผิดข้อหายักยอกทรัพย์ลักทรัพย์แบบนี้โทษมันหนัก
แล้วแค่นี้เขาก็เดือดร้อนกันจะแย่อยู่แล้วนะคะ